คุณผู้ชมมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบแปดปี
เมานะแล้วก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
จะให้คุณพยาบาลนั้นทำแผลให้หน่อย
แล้วเขาบอกว่าพยาบาลทำแผลเขาเขาเจ็บไม่พอใจ

สุดท้ายเจอไปห้าข้อหานักครับ
นายบรรจงรวมพลเป็นภูมิในการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
พลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ระทึก

ถูกแชร์ไว้ในโลกโซเชียลบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ มิถุนายน
นะครับโดยนางสาวชะนิดาบุญเรืองรองอายุสิบแปดปีเมาเลยครับ
เมาแอเข้าไปขอทำแผลให้หน่อย
เข้าไปทำแผลไปล้างแผลในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็อารวาสโวยวายอ้างว่าพยาบาลทำแผลแรงจนเขาเจ็บ
จากนั้นก็ออกไปแล้วก็ไปเอามีดพระด้ามยาวมาขู่ฆ่าคุณหมอและพยาบาล
ก็สร้างความกลัวให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็ผู้ป่วยในโรงพยาบาลด้วย
กระทั่งตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุครับ
พร้อมกับควบคุมตัวคนก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์
กพื้นพังไปหนึ่งเครื่องไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้เลย
ก็อยากจะร้องเรียนเพิ่มเติมเรื่องของการขอเพิ่ม
มาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับสถานพยาบาลทุกแห่ง
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับทางด้าน
ของตำรวจภูทรพลสงครามบอกว่าเร่งรวบรวมหลักฐานอยู่แล้วก็แจ้งความ
ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา ห้า ข้อหาด้วยกัน คือทำให้เสียทรัพย์บุกรุกสถานที่
ราชการโดยมีอาวุธพกพาอาวุธในสถานที่ราชการสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการแล้วก็
เมาสุราอารวาสในสถานที่ราชการครับตอนนี้ก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาล
จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ส่งตัวไปยังที่เรือนจำหญิงครองไผ่คุมตัวต่อไปครับ